ที่จังหวัดสุรินที่นี่เลยนะคะมีกลุ่มเล็กเนี่ย
เขารวมตัวกันนะคะไปขอพรไปเส้นไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทยด้วย
แต่ว่าจะไปที่ไหนอ่าดูดู
เขาไปที่นี่เลยที่บ้านภูมิโปน
อยู่ที่ตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
อย่างที่บอกแหละว่าปีนี้เนี่ย
ไม่มีประเพณีสงกรานเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนาะ
แต่ชาวบ้านเขาขอสืบสารประเพณีโบราณ
ที่ร่วมทำกันมาเป็นประจำทุกวันปีใหม่ไทยแบบนี้
โดยเขาจะมีกลุ่มชาวบ้านประมาณสิบคนเท่านั้นนะคะ
ที่มาเป็นตัวแทนเนาะก็จะมากันเป็นกลุ่มเล็ก
แล้วก็นั่งห่างกันหน่อยนึงสวมหน้ากากอนามัยด้วยแบบนี้
คือเป็นตัวแทนเลยละกันเป็นตัวแทนของชุมชนมาร่วมทำพิธี
เริ่มจากการนำอาหารคาวอาหารหวานผลไม้ตามฤดูกาลมาถวาย
มาถวายที่เจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเจ้าแม่สวรรค์มาลา ค่ะ
เจ้าแม่สวรรค์มาลาจะอยู่ด้านหน้าองค์ปราศาสตร์ภูมิโปน
เพื่อเขามารวมตัวกันแบบนี้ก็มาสวดมนต์มาขอพรจากเจ้าแม่ไงคะ
ขอพรให้เจ้าแม่ปกปักรักษาให้ชาวบ้านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอให้โรคร้ายหายไปจากโลกนี้ไวหลังจากขอพรกราบไหว้กันเสร็จแล้ว
ก็จะพรมน้ำให้กับเจ้าแม่ด้วยมีการส่งเหมือนส่งน้ำพระค่ะ
แต่นี่คือพรมน้ำเบาให้กับเจ้าแม่สวรรค์มาลา
คือตามประเพณีที่เขาบอกว่าเขาทำกันมาเป็นประจำทุกปีครับ
พอไหว้เจ้าแม่สวรรค์มาลาเสร็จปั๊บ
ชาวบ้านก็จะนำเครื่องเส้นไหว้อีกชุดหนึ่ง
ประกอบพิธีเส้นไหว้ที่องค์ประสาทภูมิโปน
ซึ่งเป็นประสาทเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
มีอายุเก่าแก่มากประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาเคารพบูชากันมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว
มาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องค์ประสาทแห่งนี้เหมือนกัน
ให้โรคร้ายมันหายไปโดยเร็วนะ
หลังจากนั้นก็มีการส่งน้ำพระพุทธรูป
แล้วก็ที่องค์ศิวลึงด้วยนะคะ
จากนั้นชาวบ้านเขาก็จะพากันนำสายยาง
ฉีดไปรอบองค์ปราสาทด้านนอกค่ะ
เป็นการส่งน้ำที่องค์ประสาท
ประสาทใหญ่ก็ต้องใช้สายยางเดินฉีดหน่อย
คือสำหรับพิธีนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าชาวบ้านเขาจัดกันเป็นเล็กเนอะ
เป็นตัวแทนของชุมชนตัวแทนของชาวบ้าน
ที่มาทำพิธีให้เท่านั้นเอง
ก็คือเป็นการสืบสารประเพณีปีใหม่แหละ
เพราะเขาบอกว่าจริงแล้วเรื่องของการสืบสารประเพณี

เหมือนกับการแบบทำให้สบายใจอะค่ะ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความสบายอกสบายใจของชาวบ้านในนั้นด้วย

พูดถูกนะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
ก็ถือว่าคนรุ่นหลังเนี่ยจะได้เรียนรู้นะครับ
จากคนรุ่นก่อนสมัยก่อน